ดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปของหนุ่มเชียงใหม่คนหนึ่ง
เขาถือไขควงไปทดสอบไฟรั่วในเสาไฟ
ที่เป็นเสาไฟข้ามถนน

เข้าไปเร่งแก้ไขกันหน่อยครับ
ปกติดีทุกอย่างนะครับชาวต่างชาติเขาก็กดนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับเรามาดูอะไรกันนะครับ
ดูนะครับ นี่นะครับ ดูไฟรั่วนะครับ
ไฟรั่วนะครับนี่ปุ่มกดนะครับ

ถ้าไม่โดนนี่ไม่รู้นะครับว่าไฟมันรั่วนะครับ

ไปแตะตรงไหนของเสาที่ปุ่มกดหรือตรงไหนก็ตาม
ทีเออมันก็มีไฟขึ้นหมดทุกตรงเลยคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นการทดสอบไฟรั่วที่เสาสัญญาณไฟต้นนี้แหละ
ก็แสดงให้เห็นว่าเสาสัญญาณแห่งนี้มันมีไฟรั่ว

หากคนไม่รู้แล้วไปกดไปจับแน่นอนถูกไฟดูดไฟช็อตแน่นอนนะครับ
แต่เสาสัญญาณนี้นะฮะจะมีไฟรั่วมานานหรือยังก็ไม่มีใครรู้
ซึ่งคลิปนี้หนุ่มคนนี้ก็พูดในคลิปว่า
ถ้าเขาไม่มาจับและเขาไม่ถูกไฟดูดเองเนี่ย

แล้วที่ทำคลิปนี้ที่เผยแพร่ออกมาเนี่ยต้องการให้
คือไม่ได้ต้องการจะโจมตีใครในเมืองเชียงใหม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
แต่ว่าต้องการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบแก้ไขก่อน
ก่อนที่จะมีคนเจ็บหรือคนตายจากการถูกไฟดูดกับเสาต้นนี้
พิกัดเสาต้นนี้อยู่ที่ทางข้ามทางมาลายหน้าตลาดสมเพชรนะฮะ
อยู่ใกล้กับประตูท่าแผ่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยครับ
จุดนี้ก็มีคนไทยคนต่างชาติก็จะไปกดสัญญาณเพื่อข้ามถนนกันมากมายนะครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ถึงความไม่ปลอดภัยเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
หลายคนก็อยากให้คนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นเข้าไปแก้ไข
ก่อนจะมีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ไม่รู้ว่าต้องรณรงค์ให้ตัวเองใส่ถุงมือตลอดเวลาไหม
เวลาจะจับอะไรหรือว่าแตะต้องอะไรต่างนะคะ